มีเรื่องราวความเชื่อคุณผู้ชมครับ
มีมานำเสนอกันหน่อยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็ไปเจอต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง
แต่ความไม่ธรรมดาของมันคือมีไม้มันเลื้อยขึ้นไปเลื้อยขึ้นไป
พันเหรออะพันรอบเลยทีเดียวเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ
อยู่ที่บริเวณศาลเจ้าปู่น้องหอยหมู่บ้านใจแก้วตำบลหนองหอย

เขาบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใจกลางหมู่บ้านนะ
พอมีคนรู้ข่าวต่างพากันไปขอโชคขอลาบ
แล้วหลายคนเขาก็โชคดีกันเขาว่ากันแบบนั้น
โดยสารเจ้าปู่น้องหอยเนี่ยมีต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ทางเหนือเขาเรียกว่าต้นลุง

เขาบอกว่าอยู่ติดกันเนี่ยจนแทบจะเป็นต้นเดียวกันเลย

แล้วก็มีผ้าเหลืองพันรอบเอาไว้
แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจเมื่อเอาผ้าเหลืองพยายามจะเอาออก

เพราะว่าปรากฏว่ามีไม้ลักษณะคล้ายกับรากไม้ขนาดใหญ่
มาพันรอบต้นนี้อีกทีนึง
คือพันทั้งรอบต้นโพกับต้นลุงเอาไว้
คือพันเหมือนผ้าที่พันอยู่เนี่ยนะคะ

ทั้งที่มีการ หมวดต้นไม้เอาไว้

แต่สุดท้ายพอเอาผ้าขาวอันเก่าออกมา

ก็เจอกับสิ่งนี้ลากไม้อันนี้

เพราะว่าไอ้เจ้าต้นที่มันพัน

มันมีลักษณะคล้ายกับพญานาคาราช

เพราะว่าเขาเชื่อว่ามีเห็นเป็นหัว
เป็นลำตัวแถมมีหางด้วย
โอ้โหคือดูแล้วเหมือนอย่างนั้นเลย

ชาวบ้านแถวนั้นก็แตกตื่นตกใจกัน
มันเป็นแบบนี้มันช่างดูประหลาดซะละเกิน

นี่ก็ไปถามคนนี้ครับนางอำพรบุญมีประธานกลุ่มแม่บ้านหมู่บ้านใจแก้ว
ก็มีการประชุมกันครับในหมู่บ้านว่าสมควรจะนำผ้าเหลืองมาปิดทับเอาไว้เหมือนเดิม
และขอนะอย่าให้คนที่เข้าไปชมเนี่ยทำการถู

อย่าถู ห้ามนำแป้งเข้าไปถู

ต้นไม้มันจะเสียหาย
รากไม้ที่เขามาพันรอบต้นโพกับต้นลุงเนี่ยเกิดการชำรุดเสียหายได้

ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะดูแต่ตาแล้วกัน
ก็คือจะเอาทูบเอาเทียนไปกราบไหว้บูชาอันนี้เขาก็ไม่ได้ห่วงห้ามตามความเชื่อ
แต่อย่าเอาแป้งกับมือไปถูหาเลขเด็ด

ก็ว่ากันไป ขอให้อย่าไปแต่ต้องเดี๋ยวของจะเสียก็พอ